ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเจอกันอีกแล้วเรื่องของถนนที่กำลังซ่อมกำลังสร้าง
ไอ้เรื่องของฝาท่อมันอันตรายสำหรับคนใช้รถใช้ถนนและถ้าเกิดเขาขับมาไม่ได้มองไม่ได้สังเกตให้ดี ครับ ครับ
คุณผู้ชมเกิดเหตุแบบนี้กระแทกเข้ากับฝาท่อที่วางอยู่บนถนนจนกระทั่งรถจักรยานยนต์ถลายล้มไป ครับ
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมคือท่อเนี่ยมันเปิดอยู่เอาฝาท่อออกมา แล้วก็คุณสังเกตค่ะใช่
มีป้ายเตือนไหม มีไม้อยู่ตรงนั้นอันนึง ใช่ค่ะ มีไม้เสียบอยู่อันนึง
มีสัญญาณไฟเตือนไหมไม่มี
อืม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมดูคลิปแล้วอาจจะงงว่า
เฮ้ยไปกระแทกกับไอ้ตัวฝาท่อถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอ
เพราะจังหวะที่เขากระเด็นถลายไปหัวกระแทกเลยนะคะ
คอหักฮะ ใช่ค่ะคลิปนาทีเหตุการณ์นะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นี่แหละค่ะเป็นถนน
คือรถเนี่ยพุ่งตรงมาแล้วไปชนกับฝาท่อระบายน้ำ
ตรงนี้เป็นถนนที่เขากำลังซ่อมสร้างอยู่ไอ้ฝา เนี่ยมันวางอยู่บนถนนครับ
รถเสียหลักล้มลื่นถลายไปสุดท้ายคนขี่เนี่ยนะคะ
กระเด็นถลายไปแล้วไปกระแทกเข้านะคะกับตรงคล้ายๆมันเป็นลักษณะเหมือน
เขาเรียกว่าท่อฝาพักตรงนั้นนะคะฝาท่อระบายน้ำ
เอาฝาท่อออกมา ใช่แล้วก็ปรากฏว่ามันหลุดจากกล้องไปใช่ไหม
กลายเป็นคอหัก เนี่ยเหตุเกิดสองทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
ถนนสายบ้านใหม่อ้อมใหญ่นะคะที่อำเภอสามพรานนครปฐม
นายคนนี้คือนายนิยมรุ่งเรืองชัยศรีอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละสภาพของเขาเนี่ยดูสิ
หงายริมถนนแบบนี้อยู่ข้างท่อระบายน้ำ
มีบาดแผลชะกันตรงศีรษะนะคะลำตัวหลายแห่งเลย
แล้วก็คอหักด้วยห่างไปใกล้กันสักสามเมตร
กับรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินของเขานี่แหละค่ะ
สภาพรถพังเสียหายล้อหน้าก็บิดเบี้ยวด้วย
สอบสวนทราบมาแบบนี้ว่าตัวผู้เสียชีวิตนะคะนายนิยม
ทำงานอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสองกิโล
หลังเลิกงานปกติเขาจะขี่รถผ่านถนนสายนี้

คาดว่าตอนขี่รถผ่านมาไอ้ตรงจุดที่มีฝาท่อวางอยู่
หนึ่งคือไม่มีสัญญาณเตือนอย่างที่คุณสืบสกุลถามครับ

ขนาดคนเดินนะคุณนะ นี่ถ้าคนเดินไม่รู้ก็เดินตกท่อได้เหมือนกันนะเนี่ย ใช่
คือถ้าคุณไม่ได้อยู่แถวนั้นคุณจะเดินอ้อม
คุณ คุณจะไม่มีทางเดินอ้อมอะบางทีคุณไม่สังเกต ครับเออ

เออ รถเก๋งมาเมื่อกี้เขายังมีไฟส่องมาไม่เร็วมากใช่ค่ะ
ก็ยังเห็นอยู่นะ เออจักรยานมา จะตกไหม อืม เนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วมันเป็นช่วงกลางคืนอาจทำให้มองไม่เห็น
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะพอเขาถลายไปเขาไปกระแทกกับช่องท่อพักระบายน้ำ
เลยเสียชีวิต ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบมาเบื้องต้น
ก็ไปรู้มาว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นการซ่อมสร้างถนน
แล้วก็เป็นจุดที่เขาจะเนี่ยมาซ่อมไอ้ตรงท่อระบายน้ำ
เป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่นะคะ

ไม่มีทั้งสัญญาณไฟแจ้งเตือน
มีแค่เหมือนเป็นผ้าสีแดงอะคุณ
นี่เป็นภาพคุณอาจจะเห็นไกลอะ
เมื่อกี้ผ้าปลิวไปแล้วนะ ใช่ปลิวไปแล้วเนี่ยค่ะ
ปักอยู่แบบนี้ แล้วถามว่าถ้าไฟมันส่องสว่างไม่เพียงพอคุณเห็นไหมอะ โอ้โห

กลัวจริงเนี่ยกลัวแหละว่ามันจะเกิดอันตรายแบบนี้อีก
แล้วตั้งหลายรูหลายท่อเนี่ยนะ โอ้ ดูดิ เออ

บอกระยะทาง สี่ร้อย เมตร อยู่ตรงนั้น

มันก็จะกลายเป็นเข้าสู่ภาษิตเลย
วัวหายล้อมคอก ต้องเกิดให้มีคนเจ็บคนตายก่อนนะครับ ใช่